นายเล็กเป็นชายเร่ร่อนค่ะคุณผู้ชม
เดือนก่อนนะเหตุการณ์เกิดที่สุราชนะคะ

รู้ไหมคะมันทำอะไร มันมาอนาจารลูกชายของคุณพ่อคุณแม่ ทำยังไง

คนแรกที่โดนนายเล็กอนาจารย์คือหกขวบ

แล้วนี่ค่ะอันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดนี่นะคะ
นายเล็กพออาณาจารย์เสร็จปุ๊บค่ะคุณผู้ชม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาคือน้องคิดว่าเป็นคนคุ้นเคยของพ่อแม่
นี่ค่ะนายเล็กเสื้อสีม่วงนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาพาน้องผู้ชายวัยเก้าขวบนี่ค่ะ
น้องเดินไปแล้วไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์นายเล็ก
พาน้องไปเฉยเลยพาออกจากพื้นที่จังหวัดสุราชธานี
ไปที่อำเภอศรีเก่าของจังหวัดตรังไปที่ห้วยยอดของจังหวัดตรัง
คุณผู้ชมใจเย็นตำรวจจับได้แล้วนะคะ
ตำรวจจับได้แล้วแล้วญาติของน้องเนี่ยโกรธมาก

อยากบอกเลยผมไม่พอเราใส่บ้านเขา พอเราไปอาศัยบ้านเขารถ เป็นเราเราโกรธไหม โอ้ยไม่เหลือ

เอาลูกหลานเข้าไปเอาลูกชายเข้าไป
ตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่หกกุมภาพันธ์

แล้วข้ามจังหวัดจากสุราชไปที่ตรังอะค่ะ

ที่เขาพูดเมื่อสักครู่ว่าเอาไปบ้านครับเอาไป บ้านครับ อ่าอ่า
คือจะพาน้องผู้ชายคนนี้เก้าขวบ
ไปบ้านเกิดของตัวเองที่จังหวัดตรัง

คุณผู้ชมตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้ว

นามสมมุตินะคะวัยเก้าขวบ จากหัวอกพ่อแม่นะคะพรากจากอกพ่อแม่ไปอะค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วญาติไม่ยอมนะคะตอนที่ตำรวจตามจับตัวได้แล้วเนี่ยปรีเข้าจะไปทำร้ายร่างกายแบบนั้นนะคะคือเป็นจังหวะที่ตำรวจเนี่ยนำตัวมาจากจังหวัดตรังนะคะ

บางสวรรค์ที่จังหวัดสุราชธานี
ควบคุมตัวได้ที่ห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะ
คือกล้องวงจรปิดตามเส้นทางเนี่ยมันจับภาพได้หมดเลย

ตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์ให้น้องเอเนี่ยซ้อนท้ายจากสุราษฎร์

ไปถึงจังหวัดตรังอะร้อยกว่ากิโลอะ
แล้วคนที่เขาเห็นระหว่างทางคิดว่าเป็นพ่อลูกกัน

ทีนี้ท้องเรื่องเป็นมาเป็นไปยังไง
รสลินเล่าให้ฟังแบบนี้ทำความเข้าใจกันแบบนี้ค่ะ
คดีนี้จุดเริ่มต้นก็คือพ่อของแม่ของน้องเอเนี่ย
มีการประกาศขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดี
บอกว่าลูกชายวัยเก้าขวบเนี่ยถูกนายเล็กเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้ชายเป็นชายเร่ร่อนมาขอพักอาศัยอยู่ด้วย
ชวนน้องขึ้นมอเตอร์ไซค์หายจากบ้านไป

กล้องวงจรปิดตามรายทางเนี่ยสามารถจับภาพได้แบบนี้นะคะ
คันหน้าเนี่ยคือนายเล็กคันหลังเนี่ยพลเมืองดี

พลเมืองดีเขายังช่วยถีบอะถีบรถมอเตอร์ไซค
จนกระทั่งถึงร้านซ่อมอะครับนะคะคือไม่ได้เอกใจอะไรอะ
คิดว่าเป็นพ่อลูกกันนะคะระหว่างน้องเอกับนายเล็กเนี่ย
ทีนี้คุณผู้ชมคุณแม่เนี่ยเล่าต่อบอกว่า

ครอบครัวให้การช่วยเหลือเมื่อสามสี่เดือนก่อน
เล็กเข้ามาขอข้าวขอน้ำกินด้วยความสงสาร
ไม่มีที่พักอาศัยไม่มีที่หลับที่นอน
ก็เลยให้ที่นอนให้น้ำให้ข้าว
แต่ปรากฏว่านายเล็กเนี่ยมาก่อเหตุคือ
ทานโทษนะคะก่อนที่จะเอาตัว
น้องเด็กชายวัยเก้าขวบลูกชายของคุณแม่ไป
รู้ไหมคะพี่เบิร์ตก๊อฟ นายเล็กคนนี้
นายเล็กคนนี้ซึ่งแม่บอกว่าให้ข้าวให้น้ำกินเนี่ย
ไปอนาจารย์ลูกชายคนเล็กของคุณแม่
วัยหกขวบตอนแรกเนี่ยคือ

มารู้เพราะอะไรรู้ไหมคะเห็นอาการผิดปกติของลูก
รู้สึกว่าลูกเนี่ยแปลกก็เลยไปเค้นสอบ
ลูกชายคนเล็กก่อนวัยหกขวบจนกระทั่งลูกบอก

ถ้าเด็กชายคนเล็กสุดเนี่ย
คือโดนแบบนี้พี่ชายไม่น่าจะรอด
ก็เลยไปเค้นสอบคนโตวัยเก้าขวบอะค่ะ
โดนด้วย โดนนายเล็กกระทำอนาจารย์ด้วยนะคะ
เจ็บช้ำจริง อ้าวลูกแล้วทำไมก่อนหน้านี้ไม่บอกพ่อแม่
ลูกบอกว่าใครจะไปกล้าบอกพี่ปุ้ย
ก็เล็กมันขู่อะมันบอกว่าถ้าบอกนะ
เดี๋ยวจะเชื่อดคอให้ตายจะปาดคอให้ตาย
จะฆ่าทิ้งทั้งโคตร น้อง ก็เลยไม่กล้าบอกด้วยความเป็นเด็ก โอ้โ ห
หลังเกิดเหตุหลังจากที่พ่อแม่รู้ความจริงแล้ว
ปรากฏว่าก็เลยมีการขับไล่ในเล็กออกจากบ้าน
แต่หลังจากนั้นไม่นานนายเล็กย้อนกลับมานี่ค่ะ
มาก่อเหตุลักพาตัวลูกชายคนโตของบ้านไป
นายเล็กอ้างบอกว่าจะพาไปบ้าน
ก็คือบ้านที่จังหวัดตรังบ้านเกิดของตัวเอง
ตำรวจบอกอ๋อไม่เชื่อไม่เชื่อนะคะ

ลักพาตัวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปจากปีดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
โดยปราศจากเหตุผลอันควรเพื่อการอนาจารย์
นี่นะคะ จับได้แล้วนะคะเมื่อวานนี้
คุณแม่เนี่ยโอ้โหร้องห่มร้องไห้เลยนะ
หวังเวิร์ดหวังเวิร์ดก็คือเป็นห่วงลูก

มันจะเป็นปมในใจของเด็กไปตลอดชีวิต